คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์เขาใหญ่เขาใหญ่จริง
เขาตัวใหญ่ออกมาจากเขาใหญ่มาพังรถคนค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ช้างนะคะช้างป่าลงมาจากเขาใหญ่ค่ะ
แล้วนี่ค่ะคือถ้าเกิดว่าคนเนี่ยเวลากลัวเขาพูดว่าไงนะ
กลัวจนตัวสั่นรถเนี่ยถ้ามันสั่นได้สั่นแล้ว
คราวนี้แรงสั่นมาจากนี่แหละค่ะ เจ้าพลายแคระแหละค่ะ
ที่มันเอาสีข้างแล้วก็ไปเบียด รถแบบนี้นะคะ นั่งไหม
แล้วดูสิ นี่นี่นะคะ เกเรจังเลยอะลูกนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าพลายแคระนะคะ
เป็นช้างป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม
มันวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่รถเก๋งคันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมยังขึ้นบนนี่

เหตุการณ์เกิดที่ปากช่องโคราชนะฮะแล้วมันเดินไปมันโอ้โหพี่เบิร์ต
เป็นพี่ทำไงอะ ใจหายใจคว่ำนะ นี่ดูมันค่อม
มันค่อมฝากระโปรงท้ายแล้วอะ คือเราจะไปวิ่งไล่มันก็ไม่ได้
โอ้โหอย่าออกไปทีเดียวเชียวแหละ ครับ เราก็ต้องหลบไว้อะเนาะ
ถูกต้องค่ะก๊อฟเห็นไหมคะ เสียงเจ้าหน้าที่ผู้หญิงในคลิปเนี่ยไป ไป
บอกเจ้าพลายแคละตลอดเวลาเลยนะคะอย่าทำรถเขาแคละไป
เข้าป่าไปไม่เอาอย่าทำรถเขานะแคะแรกค่ะคุณผู้ชม
เจ้าพลายแคละเนี่ยมันไม่ได้สนใจนะคะหลังจากที่น่าจะ เล่นแบบ สมใจ แล้ว เกิด ขึ้นก็เห็น ผล
สมใจนึกแล้วนะคะพักใหญ่มันก็ค่อยหันหลังเดินเข้าไปในป่า
อย่างสบายใจนะคะทีนี้พอมันกลับเข้าไปแล้วแล้วก็เอาให้แน่ใจมันกลับเข้าแล้วนะ
พี่เบิร์ตก๊อฟสุดท้ายค่ะพอไปสำรวจตรวจสอบรถเก๋งคันนี้โอ้โห
นี่เป็นร่องรอยของการที่เจ้าแคระเล่นใช่ไหม โอ้โห ถูกต้องค่ะ after ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะหลังเกิดเหตุการณ์แล้วนะคะ
ปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ได้รับความเสียหายกระจกหลังแตกยับครับ
กระจกมองข้างหัก ข้างรถมีรอยรอบคันรถเก๋งคันนี้เป็นของคุณพาสันแก้ววิเศษนะคะ
เป็นนายช่างไฟฟ้าของเทศบาลตำบลหมูศรีนะคะค่าเสียหายประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทค่ะ
หลังเกิดเหตุระทึกนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมหารือ
หาทางแก้ปัญหาช้างป่าเขาใหญ่ลงมาเกเรแบบนี้นะคะเพราะคุณรถเนี่ยมันซ่อมได้
แต่ถ้าเกิดว่าคนมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันซ่อมไม่ได้นะคะนี่เห็นไหม
ทำงานในพื้นที่หมู่สี่มันอยู่ใกล้กับเขาใหญ่อยู่แล้วอะเนาะ
ครับเสียดายรถเนอะทะเบียนแปดสองสี่ศูนย์นะ แค่นี้เอง
ไวมากเลยอะพี่ยังคิดไม่ถึงเลย